คู่นี้ก็ข้าวใหม่ปลามันหอมหวาน
กันเหลือเกินความรักของคุณเนยโชติกา

คนเก่งทั้งคู่เลยนะฮะคู่นี้

ความรักดีเมื่อไหร่จะมีเบบีล่ะคะ

แต่ว่าพักหลังมาเห็นสาวเนยชอบไปอุ้มลูกคนนู้นคนนี้ทีไงคุณ
เขาก็เลยลุ้นว่าเออก็มีของตัวเองไปเลยไม่ดีกว่าเหรอไปอุ้มลูกคนอื่นทำไม

แล้วต้องบอกเลยว่าคุณสามีดูแลเอาใจใส่เธอดีมาก
เรียกได้ว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมกันเลยทีเดียว
ยังคอยทำหน้าที่สารถีเป็นคนขับรถรับส่งให้ด้วยนะ

เขาบอกว่าก็คอยดูแลแฟนเนาะ
แล้วก็เป็นคนที่มาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งสาวเนยก็ตอบว่ายังไม่พร้อมนะคะ
แต่ว่ามีวางแพลนเอาไว้แหละ
เพิ่งแต่งงานนะพี่เปิ้ลอยากอาจจะใช้ชีวิตคู่กันหน่อยนิดนึงแล้วกัน
แต่เธอบอกว่าก็แพลนเอาไว้ว่าอยากจะมีในปีหน้า
แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นเด็กที่เธออุ้มไปอุ้มมาน่ะหลานเธอทั้งนั้นค่ะ
พอเราแต่งเสร็จเรารู้สึกว่าเออมีความสุขได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน

ก็อาจจะทำงานน้อยลงนิดนึง

ก็ตั้งแต่ไปเยี่ยมเยี่ยนลูกเพื่อนเรื่อย
ก็มีความรู้สึกบิวต์ตัวเองมาระดับหนึ่งแล้ว
เริ่มรู้สึกว่าเออก็อยากมีแล้วเหมือนกันนะ

โหลายนั้นคืออยากมีมานานแล้วค่ะ

น่าจะเป็นปีหน้าค่ะ
จะไปสวีทกันเดือนพฤศจิกายนนี้

พฤศจิกาก็กลับมาก็นับเดือนเอาละกัน
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีก็ขอให้เป็นทริปที่คุณเนยคุณอามนะคะ
ให้ได้เบบีจูเนียกลับมาแล้วกัน
ขอให้เป็นของฝากที่ดีให้แฟนคลับได้เฮกันชุดใหญ่เลยนะคะ

แพลนไว้ว่าจะมีน้องปีหน้าพอดีเลย

เรียกว่าทั้งหล่อทั้งสวยทั้งรวยและทั้งเก่งนะฮะคู่นี้
พี่เปิ้ลในฐานะคนลูกเยอะเชียร์หน่อยค่ะ

เองตอนนี้ก็จับธุรกิจหลายตัวนะ

ธุรกิจเสื้อผ้ารวมไปถึงธุรกิจเครื่องสำอางของเธอด้วย
แล้วดังหมดเลยดังหมดทุกอย่างเลยนะฮะยินดีด้วยนะครับ